คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องลับกันดีกว่า ทำไมครับ
ลับในที่นี้ไม่ได้ลับฝั่งเรานะคะไม่รู้ว่าลับมิติไหนด้วยซ้ำเขาบอกเป็นเรื่องลี้ลับชาวบ้านที่อ่าง
มีคนเห็นจริงเขาบอกเห็นกับสองตาเลยนะว่าเป็นผู้หญิง
ใส่ชุดไทยออกมาร่ายรำในช่วงกลางคืนแล้วเดินหายเข้าไปในโบสถ
หรอเดี๋ยวอะละนี่คือเขาไปดักรอดูผู้หญิงมาร่ายรำเหรอค่ะ
อันนี้กลุ่มชาวบ้านกับพระสงฆ์จากบุรีรัมย์มาร่วมกันปฏิบัติกรรมฐานหวังปลดปล่อยวิญญาณ

เขาก็เลยเหมือนมานั่งสมาธิกันแบบนี้ค่ะ
อยากเห็นจังเลยอะ อยากเห็นคนลำอะนางลำ แล้วคุณทัศนัย คุณอยากเห็นอะไรก่อน คุณไม่กลัวเหรอ?
คุณอาริยาระหว่างที่ฉันอ่านข่าวนี้คุณไปเปลี่ยนชุดไทยนะ แล้วคุณมาลำให้นางดู

ที่จะมีคนที่แปลกถิ่น

ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงมโหรีปีภาษยามค่ำคืน

ที่โบสถร้างที่ว่าเนี่ยคือโบสถร้างอายุกว่าร้อยปี

อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ

และพระสงฆ์สองรูปจากบุรีรำ
ร่วมกันเจริญวิปัสนากรรมฐาน

อย่างที่คุณทัศนายคุณอริยาเล่าไปนั่นแหละว่า

เห็นผู้หญิงไทยยืนรำ
ได้ยินเสียงปีภาษบันเลง

ที่ออกมาร่ายรำแล้วเดินหายไปในโบสถร้าง

ลุงบุญชูแป้งนวลวัยหกสิบหกปี
บอกโอ๊ยเจอประจำ

หญิงสาวที่เห็นห้าหกคนเนี่ยนะ

รอรอแล้วสีเขียวมีป่ะ มี
มีด้วยเหรอ เฮ้ยเอาเอาเอาเอา อืม

ชาวบ้านจากบุรีรำที่มาปฏิบัติกรรมฐานก็บอกว่าเห็นเหมือนลุงเลย เอา ให้เขาเล่า เออ ฟัง เจอจิตวิญญาณทั่วไปนะครับ
เฮียนบ้างก็ก็มีดีบ้างครับจิตวิญญาณก็ไม่เหมือนกันครับเขามาแบบเขามาแบบดีเขามาช่วย
แบบไม่ดีก็ถ้าเรามาไม่ดีเขาก็จะไม่ดีด้วยครับสมัยก่อนเขาจะมา
แบบบวงสวงรำก่อนแบบบูชา

ส่วนมากเขาจะทำหมายสี

๑๐คนได้ครับ

สิบคนได้ ตอนแรก วันนั้น
ถึงหก คนตอนนี้ สิบ คน ห้าหกหนึ่งศูนย์ ไม่ไม่
อันนี้คุณตีให้เลยเหรอ ไม่ใช่ละ
ไม่แต่ว่าชุดไทยที่บอกว่าเป็นสีแดง

คือใกล้จะคริสต์มาส เขามีคนเอาไปแขวนเอาไว้ใน

จริงเหรอคุณจะกล้าคุยกับเขาเหรอ?

ต้องพิสูจน์ไง ทนายก็จะได้พาคุณ

อันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลเหมือนกัน
นะก็นางสาวสิริพร

อายุสามสิบหกปีเป็นชาวชนบุรี
เขาเนี่ยนะเดินทางไปที่สารเจ้าแม่เกร็ดแก้ว

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ของอ่างทองที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ที่ว่ามีต้นโพศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจะตัดถนนผ่าน

คนโค้นก็ตายแล้วตายเล่าตายเอาตายเอา
จนสุดท้ายเออตัดถนนแยกไปเลยละกัน

ฉันเนี่ยนะฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดไทยมา

ใส่ชุดไทยมาบอกว่านี่ฉันเป็นเจ้าแม่เกร็ดแก้ว
ซ้ำยังบอกว่าให้เดินทางมาหาฉันที่นี่
มากราบฉันแล้วฉันจะให้โชคเธอ

พอตื่นขึ้นมาเฮ้ยอะไรคือเจ้าแม่เกรดแก้ว

เฮ้ยมันมีจริงตามความฝันด้วย

ก็เลยนั่งรถไปจากชนบุรีไปอ่างทอง

พอเขาเสี่ยงสามครั้งเขาโชว์แล้ว
ตอนต้นภาพเมื่อสักครู่ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าเขาเสี่ยงมาสามครั้งครั้งแรกได้สี่ครั้งที่สองก็ได้สี่นี่
ครั้งที่สามได้ห้า เขาก็โชว์ให้ดูว่าฉันได้สามอันแบบนี้อะแล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาเอาตามความเชื่อของตัวเองแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมที่นี้ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ไหมเดี๋ยวเราพาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะเกาะคำชโนธที่วังนาคิน
อำเภอบ้านดุงที่อุดรนั่นแหละบรรยากาศก็ยังคึกคักต้องบอกก่อนนะ
ดิฉันอ่านข่าวนี้คุณผู้ชมเผื่อก้มหน้าก้มตาทำอาหารทานข้าว
แต่งตัวอยู่อาจจะต้องเงยหน้ามองหน้าจอนะคะ
เพราะบางตัวเลขอารยาบอกไม่ได้จริงต้องดูหน้าจอเอาค่ะ
คือชาวบ้านเนี่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยเขาก็แวะไปขอพร
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาและแน่นอนค่ะ
ก็ต้องไปหาเลขเด็ดที่ต้นมะเดือยักษ์ ทีนี้เมื่อวานค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเธอบอกว่าเธอมองเห็นตัวเลข
อันนี้ผู้หญิงเขาบอกนะเขาบอกว่าเขามองเห็นเหมือนเป็นเลขแบบสามห้ากับห้าสาม
อันนี้ที่แหล่งข่าวของเราพูดนะคะก็หวังว่าจะโชคดีรับปีใหม่
จุดหนึ่งแล้วนะคะมาที่ลานบวงสวงเนืองแน่นเหมือนกันค่ะ
ดูสิคะติดป้ายไว้ว่าห้ามปีนป่ายคนก็ไม่ปีนป่ายหรอกค่ะ

หนึ่งในคนที่มาทำพิธีเนี่ยคือเฮียเบิ้ม
ชัยเฮียเบิ้มเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการแจ่มจันทร์ภาพยนตร์

ตำนานผีจ้างหนังใช่แล้วดังมาแบบสามสิบกว่าปีคุณจำได้ใช่ไหมล่ะ

พอหลังจากเสร็จพิธีเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเฮียเบิ้มบอกว่าไหนเฮียขอส่องขันน้ำมนต์ดูหน่อย

ไหนดูสิขอภาพขันซูมเข้าไปสิครับ

นี่คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขเดียวกันกับที่พวกเราเห็นหรือเปล่า
คะ เอ๊ะ

นี่เนี่ยเป็นตัวเลขที่เขาเห็น
คือทั้งชาวบ้านเอ่ยนางรำเอ่ยก็มองเห็นคล้ายกันนั่นแหละ
คุณผู้ชมแต่บอกหน้าจอไม่ได้ใครที่ดูอยู่ผ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์
ทักมาค่ะเดี๋ยวเราทั้งสามคนจะเข้าไปรีบตอบให้นะคะ
ว่าในนี้เขียนว่าเห็นเลขผมเห็นเป็นเลขไทยเออ
เลขไทยยึกยึกยึกนี่สองขยัก คุณจะไม่เห็นอะไรเลย อย่าถามดิฉัน ไม่เห็น
เห็นไหมเลขไทยนี่ไงตะวัดขึ้นไปตึ๊กนี่ เลขไทย ไทยเหรอ
เนี่ยนกบิน เนี่ยอรัชพรจะมองเป็นรูปภาพแต่ที่แน่ๆดิฉันเห็นข้อความที่ขึ้นมาทางไลน์หน้าจอ
บอกว่าอยากให้คุณทัศนัยไปแล้วกลับมาเล่าให้ฟังนี่บอกว่าให้ไปอ่างทองเลยทัศนัย
จริงเหรอ โอเคโอเคขอรับไว้พิจารณา เธอต้องคิดหนักแล้วล่ะ
ไปแล้วต้องกลับมาด้วยไม่ใช่เดินหายเข้าโบสถ์ไปกับเขานะ

ปิดท้ายไปนครราชศรีมากันหน่อยค่ะ
ชาวบ้านเขาไปขุดพบชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์โบราณคาดว่าอายุอนามราวสามร้อยปีแล้ว
ไปเจอหน้าบ้านเลขที่ หนึ่งแปดสองทับหนึ่งสองบ้านมะขามเท่าหมู่สิบสองตำบลบ้านใหม่อำเภอเมือง
เมื่อวานนี้ก็คือวันที่ยี่สิบสองเอามันทุกเลขอะแหละเนาะ
เรื่องต้นพบว่าเป็นชิ้นส่วนกระดูกแขนขาแล้วก็กระโหลกศีรษะ
รวมถึงฟันกรามบนและล่างสภาพสมบูรณ์ครบ สามสิบสอง ซี่เลยนะคุณ
แล้วก็มีซากหายโบราณเหรียญโบราณทั้งหมดนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปตรวจพิสูจน์ที่สำนักศิลปากรที่สิบแล้วล่ะ
นายจรรนาสูงเนินเจ้าของบ้านเล่าเลยบอกว่า เหมือนมันมีสิ่งดนใจนะ
จากที่ขุดอยู่กลางถนนย้ายไปขุดบริเวณริมถนน
กับรั้วบ้านซะหน่อยจะวางท่อระบายน้ำ
ขุดลึกลงไปได้สองเมตรเท่านั้นเองค่ะ

ชิ้นส่วนโครงกระดูกเหล่านี้

ใช่ไงสามสิบสองซี่มีครบเลยค่ะ

ก่อนหน้านี้เขาเล่าเลยบอกว่าโอ้โหพอบอกว่าน่าจะเป็นหญิงสาววัยรุ่นตบเข่าฉาดเลย

ป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านเป็นประจำเลย
สงสัยเป็นวิญญาณสาวยุคโบราณแน่ที่อยากจะไปผุดไปเกิด
ต้องโดนใจให้ขุดพบโครงกระดูก
หลังจากนี้เขาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้

ส่องทุกอย่างที่อยู่แถวนั้นนะคะเพื่อเอาไป

ความสงบเรียบร้อย เออก็เดี๋ยวเขาลุมแผงอยู่เดี๋ยว
จะวุ่นวาย ไม่แต่เมื่อกี้ตำรวจทำท่าเนี้ย เหมือนเหมือนอะไรใส่ใส่กระเป๋าอะ อะไรเออเห็นอะไม่เห็นเหรอ แล้วตำรวจเขาซื้อเลขอะไร ได้แล้วคู่นึง นะครับไม่เห็น ก็ไม่รู้